ไปดูอีกหนึ่งงานแต่งดีกว่า ใช่ค่ะไปดูค่ะ
วันวาเลนไทยควันหลงเนี่ยยังไม่หมดนะ
เดี๋ยวจะพาไปดูงานแต่งงานสุดแปลก

คู่รักเขาจะจูงมือกันไปแต่งงาน

วิธีการใต้ทะเลบนฟ้าบนบกอะไร

เพราะว่าที่จะพาไปเนี่ยไม่ใช่แค่กับคนเท่านั้นนะคะ
ที่เขาจัดงานแต่งงานในวันวาเลนไทย
แต่สัตว์เขาก็จัดงานแต่งงานวันวาเลนไทยเหมือนกัน

ต้องแล้วไปดูบรรยากาศงานแต่งงานสุดหวาน

เขาเรียกว่ามีการจดทะเบียนสมรสกันด้วยนะ
จัดขึ้นที่บริเวณหน้าพระใหญ่

ให้กับนี่น้องไก่

กระบือก็คือนี่ค่ะอันนี้น้องไก่น้องไก่น้องไก่ชื่อว่าการะเกดเป็นเจ้าสาว

พี่หมื่นแน่น่าจะต้องเป็นพี่หมื่น
พี่หมื่น พี่หมื่นอะไรการะเกด พี่หมื่นการะเกดเหรอ

เออนั่นน่ะสิดิฉันหาชื่อก่อน

ดิฉันเรียกพี่หมื่นกับน้องการะเกดก็แล้วกันนะคะ

จดทะเบียนสมรสเหมือนแบบเหมือนมนุษย์เหมือนคนอะคุณ

คือจริงเขาบอกว่ามันเป็นวิถีของชาวชนบทตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแหละ

ภายในงานเขาก็จะมีการแต่งงานแบบตามธรรมเนียมโบราณของไทยเลย
มีการแห่ขบวนขันมากเหมือนกัน
นี่มีสินสอดด้วยนะสินสอดทองมั่นก็ต้องมี
มีทั้งบรรดายาดของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน
เห็นซุ้มประตูไหม?

หลังจากเสร็จพิธีรอดซุ้มประตูเงินประตูทองแล้วก็มาถึงพิธีสำคัญ

ทะเบียนสมรสให้กับกระบือก็คือ
เจ้าบ่าวมณีแดงแล้วก็เจ้าสาววาสนา
รวมทั้งไก่ชนสามารถกับเจ้าสาวการะเกดด้วย

เป็นพิธีการสุดท้ายแล้วก่อนที่จะทำอะไรคุณชนะ
นี่เลยก็ส่งตัวเข้าสู่เรือนหอห้องหอก็ว่าไป
เตรียมที่จะร่วมหอลงโรงกันแล้วนะคะ
น่ารักมากเป็นพิธีมงคลสมรสที่แบบแปลกแต่ว่าน่ารัก
ไม่แพ้งานของคนเลยนะคะ
เข้ากับกระแสเลยอะ เล่าให้ฟัง
ให้ฟังหน่อยนะก็สินสอดทองมั่นที่เราเห็นของปลอมนะแบงค์กาโม
แต่เขาเอามาทำให้ดูแบบว่าเป็นพิธีการ
คือเขาบอกว่าอย่างที่บอกว่าการแต่งงานแบบนี้มันจัดขึ้นแบบต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
มันเป็นพิธีที่เขาทำกันมานานแล้วอะคุณไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาทำกันแล้วก็เป็นเรื่องราวสนุกเท่านั้น
แต่คุณจำได้ไหมว่าเวลาแบบเขามีไก่ชนที่เขาอยากจะเอามาแต่งงานกัน
เงินสินสอดเนี่ยเป็นเงินจริงนะอันนี้เงินจริง
แต่ที่เห็นในงานวันนี้ไอ้ที่เห็นเนี่ยคืออันนี้แบงค์กาโม
ต้องตอนนี้ค่ะทั้งคู่ก็ได้จดทะเบียนสมรสกันแล้ว
ตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ
หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกัน
ใช่ ใช่โย โย

ตลอดไปเป็นทั้งแขกรับเชิญแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะไปเป็นประธาน

พอแล้ว งานแต่ง
งานแต่งที่ไหนใครได้เห็นก็ชื่นมื้นกันไปนะ
เป็นบรรยากาศช่วงของวาเลนไทย